กลับมาพบกันกับรายการศึกสุดที่รัก
เรายังอยู่ในช่วงหวานมันฉันคือเธอ
ในช่วงนี้ก็ถึงเวลาของเหล่าพ่อบ้านใจกล้ากับศึกแห่งศักดิ์ศรีของฝ่ายชายกันบ้างล่ะครับ
ที่รัก
มาแล้วนะฮะศึกสุดที่รักกลับมาแล้วนะครับ
และเรียกได้ว่าผู้ชายจะมาแก้เกมกันแล้วนะครับ

ก่อนที่เราจะไปแข่งขันกันต้องถามถึงเรื่องของความโรแมนติกกันนิดนึง
เพื่อผมจะเก็บข้อมูลไปใช้ของผมเองบ้าง

ใจความจริงใจ ถ้าถ้าอยู่บ้านเวลาผมจะไปไหนผมจะหอมแก้มบอกสู้
เดี๋ยวเราไปด้วยกันนะไม่ต้องไม่ต้องกลัวนะอยู่เราอยู่เคียงข้างกันอยู่แล้ว
ตะกี้ตรงข้ามกับไอ้ที่ดิบๆของคุณเลยนะนี่ตะกี้หวานมากเลยนะของคุณเนี่ย
ผมบอกแล้วผมเนี่ยผมเนี่ยเวลาแต่งงานไปปั๊บเนี่ยผมมีแต่บวกผมไม่มีติดลบ
ทางนี้โรแมนติกไหมครับ ของคุณมีอะไรทำอะไรกันบ้างที่บ้าน
ครับก็เราใช้วิธีการส่งสายตากันแล้วก็เรียกกันอย่างน่ารัก
เรียกไงเรียกไง มีมีที่บ้านเรียกอะไร ไม่ผมก็บอกว่า เอ่อ ที่รัก ที่รัก ให้บูอาบน้ำให้ไหม ที่รัก

จริงเขาชื่อแหนวแต่ว่าเราเรียกเติมเข้าไปเป็นมะแหนวให้มันดูเหมือนผลไม้แต่จริงๆมันไม่มีจริงในโลก

โอ้โหอยากกินมะแหนวจังเลย
ผมไม่เอาโอ้โห ผมไม่เอาผมไม่เอาผมไม่เอาผม

ถ้าอย่างนั้นง่ายนิดเดียวครับ
เกมของเรามีชื่อว่าเกมแรงบิดพิชิตใจนะครับผม
ไปดูกันว่าจะแข่งขันกันยังไง

ศึกหวานมันฉันคือเธอ
ในรอบนี้ถึงเวลาของฝ่ายชายชอบสั่ง
ที่ต้องมาทำภารกิจแทนฝ่ายหญิงกันบ้าง
และเกมที่ฝ่ายชายต้องทำในวันนี้ก็คือ
เกมแรงบิดพิชิตใจ

ฝ่ายชายของทั้งสองคู่ต้องบิดผ้านวมผืนยักษ์ในกระมังซักผ้า
ที่เปียกน้ำให้แห้งที่สุด
ในเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาที หรือ สาม นาที
ฝ่ายชายของคู่ใดสามารถบิดผ้าให้เหลือน้ำหนักน้อยที่สุด
จะเป็นฝ่ายชนะและรับคะแนนสะสมไปสามหัวใจ
แรงบิดพิชิตใจของเราเนี่ยนะครับ
ก็ภายในเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาทีนะครับ

มะแนวอยากจะว่าไงดีครับมะแนวครับ
ถ้าทำอันนี้ได้กลับไปทำที่บ้านด้วย
บิดผ้าให้เต็มที่แล้วกลับไปบิดฉันด้วย
มีอะไรอยากจะบอกคุณคุณเมฆครับว่าถ้าเกิดว่าเขาบิดชนะเป็นไง

หลังจากให้กำลังใจแบบหวานกันไปแล้ว
ตอนนี้ก็ถึงเวลาลุยของหนุ่มๆกันแล้วล่ะครับ
พร้อม เตรียมตัว เริ่มไป
นี่เอาออกมาแล้ว
พี่แมวอย่าให้มันจุ่มน้ำต้องหยิบต้องต้องหยิบ

ลีลาบิดผ้าแต่ละคนเนี่ยเรียกได้ว่ามืออาชีพกันเลยทีเดียว

ด้านคุณแหนวก็คอยเทรนให้เต็มที่เลย

บิด

หยุดครับ

หกเท่าไหร่ครับหกแปด สามจุดหก

กิโลแล้วครับโอ้โหอย่าไปแกล้งแกล้งปล่อยปล่อย
และในครึ่งแรกคุณเมฆก็นำไปก่อน
ตอนนี้ก็เป็นงานหนักของคุณแมวแล้วล่ะครับ
ที่จะต้องงัดพลังที่เหลือมาสู้
เตรียมตัว บิดเลย

เวลายิ่งน้อยก็ยิ่งเข้มข้นครับ
เพื่อสุดที่รักแล้วยอมกันไม่ได้เลยทีเดียว
อย่าให้ปลายจุ่มน้ำปลายที่บิดแล้วอย่าให้โดนน้ำ บิดปลายอีกบิดปลายบิดปลาย ห้าสี่สาม สองหนึ่งหมดเวลา เอาขึ้นมาพอพอพอขึ้นมาเลยครับอ่าตะกี้ คุณแมวครับ อีกนิดนึง
คุณแมวบอกว่าตะกี้เนี่ยนะครับผม เอ่อ สามจุดหกแปด ใช่ไหม
เบาลงไปเท่าไหร่ครับเบาลงไปเท่าไหร่ครับพร้อมยัง สามจุดสองศูนย์ครับอ่า นี่ครับต้องต้องเบากว่า สามจุดสองศูนย์ นะครับ
ม สามจุดสามแปดครับ บิดเกือบตาย บิดเกือบตาย ผมบิดเกือบตาย

เล่นกีตาร์ไม่ได้แล้ว มันแข็ง

เพราะฉะนั้นถือว่าคุณแมวชนะเกมนี้นะฮะ ครับ
ได้ไปสามหัวใจเสมอกัน
เชิญทุกท่านไปที่เกมช่างใจ

ในรอบนี้จะมีหัวใจอยู่หนึ่งดวง
โดยที่ทั้งสองคู่จะได้ลองจับ
และต้องถ่ายว่ามีน้ำหนักเท่าไร
คู่ไหนทายน้ำหนักได้ใกล้เคียงที่สุด
จะเป็นฝ่ายชนะผ่านเข้าไปชิงเงินล้านครับ

อยู่ใน โถแก้วเล็กอันนี้
ผมจะให้คุณทายว่าโถแก้วนี้มีน้ำหนักเท่าไหร่
ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายต่างก็ลองจับและปรึกษากัน
เพื่อจะเดาน้ำหนักของหัวใจกันล่ะครับ
คุณแมวครับน้ำหนักของหัวใจทั้งหมดนี่

คุณแม่ครับหลังจากปรึกษากันแล้วครับ

คุณจะบอกตัวเลขเท่าไหร่ครับ

และหัวใจของเราทั้งหมดนั้นมีน้ำหนัก

เพราะฉะนั้นชนะเข้าถึงรอบแจ็คพอต
ที่เอาชนะในเกมช่างใจ
ทำให้ผ่านเข้าไปลุ้นเงินล้านในศึกสุดท้าย
กับศึกรักต้องอุ้ม
ครับ เราก่อนที่จะจากคุณสองคนไปเนี่ย
เราอยากจะรู้ว่ามีอะไรที่มาเตือนใจอะไรกันยังไงบ้าง

ผิดหรือถูกเราก็ต้องเป็นฝ่ายที่พูดออกมา
นั่นเหมือนกับว่าเรายินดีที่จะ

คุณแอ๋วครับมีอะไรแนะนำไหมครับ

การซื่อสัตย์และไม่โกหกกัน

คุณแอลครับขอบคุณมากครับพี่แมวขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับวันหลังมาใหม่ครับขอบคุณมากครับ

แล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันว่ารอบแจ็คพอต
เขาจะเอาล้านหนึ่งของเราไปได้หรือเปล่าสักครู่เดียวครับ